ช่วงนี้ดูเรื่องของความเชื่อแต่ตัวเลขยังไม่มา
ดูเรื่องของลูกกรอกก่อนละกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะปรายศนีย์สุวรรณภูมิหูแตกตื่นเลยนะคะ

เขาต้องสแกนก่อนว่าข้างในมันมีวัตถุผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่านะคะ
พอสแกนไปไปเจอลักษณะเด็กตัวเล็กนอนขดอยู่ในกล่องค่ะ
โอ้โหลูกหลอกแน่เขาก็ต้องตรวจสอบสิคะ
ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า
สรุปเปิดออกมาบอกก่อนละกันเป็นเรซิน
แต่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องล้างของขลังนะคะ
ที่นิยมในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกา

มันน่ากลัวไงไปสอบถามไปตามถึงต้นทาง

แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่งเพื่อนเป็นคนส่ง

นี่เป็นกล่องพัสดุที่เขาแตกตื่นกันนะคะ

มันเป็นลักษณะคล้ายกับลูกกรอกค่ะ
เขาก็ตกใจนะคะนอกจากตำรวจตรวจสอบ

เพราะถ้าเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วโอ้โหยุ่งเลยนะคะ
คุณหมอมาจากโรงพยาบาลบางพลี
หลังจากการตรวจสอบได้รับการยืนยันว่า

แต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นวัตถุต้องห้าม
เพราะมีความน่ากลัว

ก็เลยจะต้องส่งคืนให้กับต้นทางต่อไปนะคะ
เอาความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าของที่อยู่ดังกล่าว
ซึ่งเป็นจุดต้นทางที่ระบุอยู่หน้ากล่องเนี่ยนะ
ไปเจอกับเจ้าของบ้านค่ะบ้านเลขที่ตรงกันเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่งนะเป็นเจ้าของบ้านจริง
บ้านเลขที่ในตรงเลยแต่เขาไม่ได้เป็นคนส่ง
เขาบอกว่าเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม
ยืมที่อยู่ของเขาส่งของ
และตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหน
แต่เขาก็บอกนะมาเจอข่าวแบบนี้ก็ตกใจ
กลัวเดือดร้อนกลัวของเข้าเหมือนกัน

หมอพวกนี้มันเป็นสิ้นเพราะผมทำธุรกิจกับเพื่อนไง
เพื่อนผมอยู่นู้นผมบอกเฮ้ยอยู่ในกรุงเทพ

คุณอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่มันเรื่องเล็ก
มันแค่เลซินค่าพระจันทร์เนี่ยขายกันเยอะแยะ

ให้ผมขอยืมที่อยู่
เพราะเวลาของตีคืนมาอย่างเงี้ยเมื่อเช้าผมเห็นออกข่าวแล้วแหละ เมื่อสักครู่นี้
เนี่ยจะได้ยินเจ้าของที่อยู่เขาบอกว่าเขาขายกันเยอะแยะ ตลาดท่าพระจันทร์ก็มี อ่า มันน่ากลัวไงก็ตกใจไงอ่าพอพูดถึงเรื่องตลาดท่าพระจันทร์ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบไปดูหน่อยตลาดท่าพระจันทร์ซึ่งเป็นตลาด จะทำเป็นเรื่องใหญ่ดิ แต่มันก็ใหญ่นะมันก็น่ากลัว
เครื่องรางของขลังที่ใหญ่ที่สุดจุดหนึ่งนะ ไปเจอกับเจ้าของร้านค่ะ ชื่อว่าเฮียนะโม คุยกับทีมข่าวของเราเลยบอกว่าตลาดเนี่ยเอาตลาดตอนนี้นะมันซบเซานะที่ท่าพระจันทร์เนี่ย ค่ะอืม
แต่โลกออนไลน์ขายดิบขายดีคุณ
ตลาดยุโรปตลาดอเมริกานิยมมากเลย
ซื้อไปบูชาบ้างไปเป็นของฝากอ่าประมาณนี้ไปเป็นของฝากบ้างก็มีเนี่ยนะคะ
แต่ยืนยันว่าผมก็เคยเห็นมันเป็นปูนปั้น
หรือไม่ก็โลหะหลอมหรือเลซินอะไรสักอย่างนี่แหละ

เมื่อก่อนจะเป็นแค่ชาวเอเชียนะพวกเครื่องลาง
อยู่แถวสิงคโปร์มาเลเซียอะไรพวกนี้ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ข้ามไปถึงพวกยุโรปแล้วยุโรป
ยุโรปจะมาซื้อเครื่องลางพวกแปลกไป
เขาซื้อไปทำไมกันพี่ มัน
บ้านเขาก็มีเครื่องหลางเหมือนกันนะครับแต่มันไม่เหมือนเรา
บ้านเขาก็เป็นแบบรูปแบบอะไรขนนกกระต้าวกระต่ายอะไรพวกนี้
แต่บ้านเราเป็นแบบเป็นงานหล่องานปั้น
มันก็เหมือนเขาซื้อไปฝากคนบ้านเขา

เป็นแค่เรซินครับแต่
เอาคำถามถ้าไม่ใช่ทารกจริงเป็นลูกกรอกที่ทำมาจากเรซิน

เฮียนโมอธิบายแบบนี้บอกว่าก็เอาไปปลุกเสกมาไง
แต่ไปยากอะไรล่ะแค่เป็นตัวปลอมเท่านั้นเอง
เนี่ยนะคะนอกจากนี้เฮียนโมยังบอกว่า

ที่ถูกตรวจสอบถูกยึดไม่ให้ส่ง

แต่เขาบอกว่าสิ่งของเหล่านี้
ถ้าไม่ได้มีเศษกระดูกเศษซากมนุษย์
เศษซากสัตว์ต่างที่มันผิดกฎหมายเนี่ย

เพราะว่าถือว่าจะได้ส่งเสริมเศรษฐกิจตลาดเครื่องลางของขลัง
เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าธุรกิจความเชื่อ

ใส่เกือบทุกคนเลยสร้างเงินได้มหาศาลมาก

คนจีนก็ชอบมาไหว้พระไหว้เจ้าที่เมืองไทย
แต่ก็ต้องบอกคุณลักษณะให้ชัดเจนว่าเป็นเลซิ่น

เด็กทารกอะไรไปจากสุสานนะ